หลัก สามสี่ พันล้าน นะผู้เสียหายเยอะ ค่ะ
คือที่จังหวัดตราดกับจันทบุรีนะครับคือที่ตราดเนี่ย
จะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นต้นทางค่ะนะฮะ
นางสาวจิตราหรือว่าเจอายุสามสิบปี
ว่ากันว่าเป็นยี่ปั๊วรายใหญ่ที่นั่นนะแล้วก็รับว่าเอามามาซื้อกับฉัน
คือไม่มีเงินคืนเขาไม่มีลอตเตอรี่ให้เขาอะ
วันนี้ผู้เสียหายยังคงเดินหน้าฟ้องร้องเอาเรื่องอยู่นะครับ
วันนี้รวมตัวกันแล้วไปที่กองบังคับการกองปราบรามนะฮะ
ต้องการให้กองปราบรับทำคดีนี้ให้หน่อย
เพราะกังวลว่าคดีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปไม่สุดทาง
มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังนางสาวเจหรือเปล่า
เพราะมองว่าหญิงสาวอายุสามสิบปีคนนึงเนี่ย
จะสามารถทำขบวนการขนาดนี้ได้เหรอ
มันจะมีคนอื่นมาร่วมด้วยอะไรไหม

วันนี้ที่กองปราบนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
ตัวแทนผู้เสียหายที่ถูกโกงลอตเตอรี่ในขบวนการนี้นะครับ
เดินทางไปแจ้งความหลายสิบคน
นะฮะนางสาวคนึงฟักทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
ที่เราไปคุยด้วยเธอเป็นผู้พิการขาทั้งสองข้างนะครับ
คนนี้ครับนี่มาจากชัยนาธนะฮะ มาพร้อมกับสามีมาแจ้งความเพื่อจะเอาผิดนะครับ
บอกว่าปกติเนี่ยเธอรับลอตเตอรี่มาขายเองอยู่แล้ว
โดยจะดูจากกลุ่มไลน์ที่เปิดการซื้อขายกันเพราะตัวเธอไม่มีโคต้า
ก็ต้องเปรียบเทียบราคาว่าเจ้าไหนเนี่ยให้ราคาที่สามารถรับได้
ก็ดูได้ว่าเจ้าไหนดูแล้วน่าไว้วางใจก็จะสั่งจากเจ้านั้น
พอเธอได้มาเธอก็ไปขายตามตลาดนัดที่ชัยนาธ
จนกระทั่งเธอมาเจอกับในเขตเธอบอกว่าในเขตเนี่ยชื่อจริงชื่อนายวุฒิพัฒน์ นะ
ก็เลยติดต่อที่จะซื้อลอตเตอรี่ด้วยเพราะเห็นว่าในเขตเนี่ยให้ราคาถูกกว่าคนอื่น
แต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีปัญหาก็คือลอตเตอรี่เนี่ยมันได้ไม่ครบนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็เลยไปซื้อเจ้าอื่นด้วยสุดท้ายถึงมารู้ว่าเอ้า
ไอ้เจ้าอื่นที่ไปซื้อเนี่ยวนไปวนมามันก็มาที่เขตเหมือนเดิม
เพจที่ว่ากันว่าเป็นมือขวาของเจนะฮะ ทำให้ความเสียหายของเธอตอนนี้นะครับ
แสนบาทนะคือนางนางสาวจิตราหรือว่าเจเนี่ยที่ถูกจับเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่ถูกจับเธอมามอบตัวนะมีคนให้ข้อมูลบอกว่าเขตเนี่ยเป็นมือขวาของเขา
ทั้งหมดสามสายก็สี่แสนกว่าเกือบห้าแสน

ใช่เงินทุนเราที่เรามีอยู่กู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกันเครียดมาก
เพราะภาระหนี้สินภาระหนี้สินพอต้นปลายเดือนอย่างนี้เราก็ต้องมีเหมือนกัน
ยังไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนไปใช้หนี้
ที่เขามาฟ้องร้องกันเยอะเนี่ย เมื่อวานเราทำผังให้ดูแล้ว
เริ่มต้นจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะฮะ
โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจารย์ธนวัฒน์ก็บอกแล้วก็ให้โควต้าของมูลนิธิที่
แล้วก็ผู้ที่ได้โคต้าก็ซื้อไปที่เหลือเขาก็เป็นทอดทอดทอดทอดทอด
ปัญหาคือเจตอนนี้ซึ่งมีมือขวาของเจชื่อเขตตามที่ผู้เสียหายเขาบอก

เพราะว่าคนที่ออกมาร้องเรียนตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
คนรวมเงินกันก็ประมาณห้าร้อยล้านได้

ไม่มีลอตเตอรี่ให้และไม่มีเงินคืนให้กับกลุ่มคนต่าง
ทุกคนเป็นผู้เสียหาย
และขณะเดียวกันอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาไปในตัวด้วย
คนนี้เสียหายสามสิบหกล้านบาท
ทั้งหมดจองซื้อนะครับไม่ได้โอนเงินตรงให้กับเขตนะฮะ แล้วก็ให้นักข่าวดูเอกสารการโอนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยโอนเข้าบัญชีของบริษัท ที่ชื่อบริษัทอิสระเทรดเดอร์จำกัดนะฮะ
ถ้าบริษัทนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย ท่านสามารถชี้แจงอะไรเพิ่มเติมได้
หรือว่าไปพบเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับแต่คนที่เขาโอนไปเขาบอกเนี่ยเขาโอนให้กับเจนะ
บริษัทนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเจที่เป็นต้นสายที่ทัพนัทเนี่ยจองซื้อลอตเตอรี่
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโอนเข้าบัญชีเจก่อนนะแต่แต่เป็นอีกเจนึงนะฮะเขาบอกไม่ใช่เจ
นางสาวจิตราที่เป็นผู้ต้องหานะ แต่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยให้โอนเข้าชื่อบัญชีบริษัทนี้
เราก็ตรวจสอบเอกสารการจัดตั้งบริษัทบริษัทนี้จดทะเบียนเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท เป็นบริษัทให้กู้ยืมเงิน มีกรรมการหนึ่งคนชื่อนายวรายุทธพันรำ
ซึ่งนายถัปนัทบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าชื่อวรายุทธพันรำเนี่ยเป็นใคร
แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณวรายุทธ์ดูข่าวอยู่นะฮะ ค่ะ
ขอให้ทราบว่ามีคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ยมันมีชื่อบริษัทนี้แล้วมีชื่อคุณเป็นกรรมการอยู่
ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้เรื่องด้วยก็ได้ ส่วนเจเนี่ยเป็นผู้ชายนะที่เขาโอนให้เนี่ยมารู้ตอนหลังว่า
เป็นสายต่อจากเขตเขตที่เป็นมือขวาของนางสาวเจ
หรือชื่อจริงคือนางสาวจิตราซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็ยังตามตัวเขตไม่ได้เหมือนกัน
ทางบริษัทอิสระเทรดเดอร์ครับมาชี้แจงในส่วนของเส้นทางการเงินว่า ทางพวกผม
เดือดร้อนกันมากด้วย เพราะว่าตอนนี้ลูกสายของ

นี้เลยก็เขียนข่าวกับพี่บอยพี่วุฒิพัฒน์นี้อย่างเดียวเลย
เขาก็เลยบอกว่าเอาแล้วบริษัทนี้มันมีมันมีด้วยเหรอครับ
มันมาเกี่ยวข้องกันยังไง มันมาเกี่ยวข้องกันด้วยได้ยังไง
แล้วก็มีชื่อของคุณวรายุทธ์พันรำ

ที่ท่านถูกพาดพิงที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ย
เขาโอนเงินเข้าไปให้เนี่ยถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ

ก็ไปจงไปจดหรือเอาชื่ออะไรใครมาเราก็ไม่รู้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเราไปที่บ้านของในเขต
วันนี้ที่บ้านนี่ปิดประตูเงียบนะครับ ไม่เจอใครนะฮะท่านผู้ชมครับ
ในเขตเนี่ย ฝากคลิปเสียง ให้กับลูกทีมคนต่าง

ส่วนตัวเงินนะครับที่ลูกค้าโอนมาให้ผม

ตามที่ไอเจมันแจ้งออกไปแล้วนะครับ ว่าให้โอนไปไหนไปไหนบ้างนะครับ
อันนี้อาจจะต้องรอรอให้พี่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบครับ
ว่าตัวเงินที่โอนออกไปเนี่ยมันโอนไปไหนบ้างนะครับ
ผมไม่ได้ยักยอกหรือเก็บอะไรไว้เลยนะครับ อันเนี้ยต้องรอให้พี่เจ้าหน้าที่เขาติดต่อมาจริงๆนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนเดือดร้อนกันทุกคนรวมทั้งผมเองด้วย
ฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาให้พี่เจ้าหน้าที่เขาได้ทำงานกันนิดนึงนะครับ
เนี่ยเขตเขาก็ส่งคลิปเสียงเนี่ยให้กับบรรดาลูกข่ายอะไรของเขาที่
สั่งลอตเตอรี่กับเขาอะเหมือนก็บอกว่าเขาเองเขาก็โอ้โหเงินทองอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่องอะ
นี่ฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมนะครับ
ที่เข้ามาช่วยดูแลคดีนี้ให้กับผู้เสียหายคนต่างนะครับ
วันนี้พาผู้เสียหายไปยื่นหนังสือต่อผู้บังคับการกองปราบรามนะครับ
เพื่อขอให้กองปราบรับโอนสำนวนคดีนี้มาทำคดี
เพราะเชื่อว่านอกจากนางสาวจิตราหรือว่าเจที่มามอบตัวเมื่อวานนี้
ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคนที่ยังไม่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
พร้อมกับขอให้ช่วยติดตามยึดทรัพย์ที่ได้จากการทำผิดมาคืนให้กับผู้เสียหายด้วย
แล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มเติมในข้อหาช่อกงประชาชนด้วย
ใครแนะนำเขา แบบนี้มันไม่แฟร์กับประชาชนเรื่องนี้นะครับ
หลังจากนี้เนี่ยผู้เสียหาย ก็จะเดินหน้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อ
เพื่อยื่นเรื่องถึงพบตร.
คือเมื่อวานนางสาวจิตราเนี่ยไปมอบตัวที่กองบัญชาการภูทรภาคสอง

ก็เลยต้องส่งตัวไปที่ต้นคดีที่เขาไปแจ้งความที่สพเมืองตราดนะฮะ
บอกว่ามันจะมีข้าราชการระดับสูงคอยช่วยเหลือหรือเปล่า

คือต่อให้ดำเนินคดีได้การชดใช้ค่าเสียหายมันอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ
พลโนตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงกระแสข่าวที่บอกว่ามีตำรวจ ยศพลตำรวจเอกตกเป็นเหยื่อของขบวนการโกงลงทุนลอตเตอรี่ ในขบวนการนี้ด้วย
ยืนยันว่าจากข้อมูลณขณะนี้ ยังไม่มีข้อมูลว่ามีตำรวจยศพลตำรวจเอกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้หากใครตกเป็นเหยื่อก็ขอให้ออกมาแจ้งความได้นะฮะ
เพราะ ขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงตัวหรือว่าร้องทุกข์กล่าวโทษเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นในส่วนของพลตำรวจเอกที่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้นะ ฮะ อืม ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่สภ.เมืองตราดนะคะผู้เสียหายไปแจ้งความกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คือผู้เสียหายเขามากันจากหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพหลายจังหวัดในภาคตะวันออกด้วยพอเขารู้ว่านางสาวจิตราหรือเจไปมอบตัวเนี่ยนะคะเขาก็ไปกัน
นี่ค่ะ มีสสที่ตราดก็ไปให้กำลังใจผู้เสียหายด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเขาแบบเครียดมาก อืม
มูลค่าความเสียหายคือมันหลักแบบโอ้โหมันเยอะมากอะเขาก็ร้องไห้น้ำตาไหลกันเลยอะ ทีนี้ค่ะตำรวจบอกแบบนี้นะคะครับ
ตอนนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองตราด หกสิบแปด คน เฉพาะสภ.ครับ เมืองตราดนะคะ
มูลค่าความเสียหายเฉพาะที่แจ้งมาที่สภ.เมืองตราดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าบาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนี่ยังไม่รวมที่สภ.คลองใหญ่นะ
พอเจมอบตัวเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่ามีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกประมาณสามราย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่ม
ส่วนเส้นทางการเงินบัญชีต่างเนี่ยตำรวจอายัดไว้หมดแล้ว

แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนติดตามเส้นทางการเงินเพิ่ม
และผู้เสียหายยังแจ้งความกันอย่างต่อเนื่องเลย

ค่ะ มีผู้เกี่ยวข้องอยู่ประมาณสามคนในในคดีนี้นะในในเคสนี้นะครับเราอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมครับในส่วนของบัญชีต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราอายัดไปแล้วนะครับตอนนี้อายัดไปแล้วสิบห้าบัญชี โอ้โห ท่านที่ตกเป็นเหยื่อต้องไปแจ้งความนะครับ
เพราะถ้าถึงกระบวนการจริงแล้วยึดทรัพย์แล้วเอามาเฉลี่ยคืนเนี่ย

ความคุณไม่ได้เงินคืนนะฮะ แล้วมูลค่าความเสียหายเยอะมากจริงจริง